อาจารย์คะสมมุติถ้าโหวตรอบที่สองคือวันที่สิบเก้า

เพราะว่าจะมีเงื่อนไขของสารรัฐธรรมนูล

วันที่สิบเก้าวันพุธเป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูล

สารรัฐมนูลอาจจะมีมติรับหรือไม่รับ
ซึ่งผมบอกว่าควรจะรับอยู่แล้วเพราะ ยื่นมาจากองค์กรอิสระคือกกต.
เมื่อรับก็จะสถานการณ์ยังซ้ำหนักเข้าไปอีกว่าเห็นไหม
ศาลรัฐธรรมนูลรับ คำร้อง ไว้แล้วแล้วเผลอๆถ้ารับ แล้ว ห้า ร้อยเจ็ดสิบหก ว่าที่ร้อยตรี ค่ะ
สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อน จริงอยู่ หยุดปฏิบัติหน้าที่สส ครับ
ไม่ขัดกับการโหวตนายกเหมือน ตอนคุณธนาธร แต่ ว่าจะเป็นข้อ อ้างของส ว.ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนาย สมชายชาญณรงค์กุครับ
บอกท่านประธาน ศาลก็รับแล้ว มีมติให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสแล้ว
ถ้าคุณธนทรอยู่ในห้องก็ต้องออกนอกห้อง แล้วแล้วยังจะโหวตกันอีกเหรอครับ
เสียงมันจะมีน้ำหนักขึ้นถูกไหมอาจารย์
แล้วตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการพูดเปิดประเด็นนะอาจารย์ว่า
การที่ไปเลือกคนที่ไม่มีคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามเนี่ย
คนเลือกจะผิดไปด้วยให้ระวังนะ มีสวออกมาเปิดประเด็น นี้ด้วย นะว่าตรงนี้มันจะกลายเป็นเกมการเมืองฮะ นะตรงนี้คุณพิธาจะต้องฝ่าสามด่านใหญ่ๆ นะที่ผมเคยพูดเอาไว้หนึ่งก็คือเรื่องของกกตนะ ซึ่งวันนี้กกตก็ชัดแล้วว่าส่งไปศาลรัฐธรรมนูญ อืม อืมอืมอืม อืม ใช่ ใช่อืมค่ะโอ้โฮค่ะครับค่ะ อืม
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะบอกว่าประกาศรับรองผลห้าร้อยสส
ซึ่งท้ายที่สุดกตก็มาส่งจริงไปสู่สารนูลเพราะ
มาในด่านที่สองคือการเมืองในที่ประชุมร่วมกันสองสภา
ในตรงนี้ก็มีการหยิบเอาประเด็นจากด่านที่หนึ่งมาเป็นสารตั้งต้น
ที่อาจารย์สุภาพได้พูดถึงนะครับว่าถ้าวันหนึ่งศาลมีคำสั่งรับคำร้องขึ้นมา
มันก็จะเกิดเกมการเมืองตรงนี้เกิดขึ้นอีก
สมมุติว่าจะมีการโหวตในรอบหน้าต่อ
แล้ววันนั้นศาลเนี่ยสั่งแล้วจะรับคำร้องโดยหยุดปฏิบัติหน้าที่
หรือไม่หยุดก็ตามมันจะเป็นประเด็นทันที
และไปดูด่านสุดท้ายก็คือสารน้ำนูนและองค์กรตุลาการที่เกี่ยวข้อง

ท้ายสุดปลายทางถ้าศาลรับมันก็ต้องไปจบตรงนั้นนะเพราะฉะนั้น

จำพวกที่เมื่อกี้เราคุยกันว่าถ้าจะโหวตซ้ำเนี่ย
บอกว่าการโหวตคนที่ไม่มีคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามถือว่าผิดด้วยหรือไม่สำหรับผู้โหวต แล้วมันอีกดอกหนึ่งอาจารย์คงได้เห็นแล้วเมื่อวานศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้อง
ต้องถึงขั้นยุบพักได้อันนั้นยิ่งหนักเข้าไปอีก
คือล้มล้างการปกครองมาตราสี่สิบเก้าเนี่ยในเบื้องต้นยังยุบพรรคไม่ได้
จะเป็นเพียงแค่การสั่งให้หยุดการกระทำ หยุดการกระทำ

คือไปใช้กฎหมายพักการเมืองไปยื่นว่า
นี่คือการกระทำที่เป็นเหตุให้ถูกยุบพัก
อย่าลืมมาตราสิบเก้าเขียนไว้ด้วยนะครับไม่ตัดสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีอาญากับผู้ถูกร้องนะครับ
เดี๋ยวนำเรียนกับคุณผู้ชมนิดนึงว่าที่ที่เราพูดถึงนี้คือร้องในกรณีไหน
ร้องคือกรณีที่นำมาตรา๑๑๒ไปหาเสียงเนี่ย
มันเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือเปล่า
หรือเปล่านะครับความรุดแรงที่เขามองไปมันเป็นตรงนี้
อาจารย์ครับถ้าอย่างนั้นถ้าจะ สิบสามถึงสิบเก้า ถ้าทีมเจรจาของก้าวไกลจะต้องทำงานเพิ่ม
ทำงานหนักต้องทำยังไงบ้างครับ
คือ ผมว่าคนที่ลงคะแนน ไม่รับในวันนี้ แล้วจะเปลี่ยนใจไปรับ
เขาก็ต้องถูกตั้งคำถาม ถูกไหมสมมุติรอบแรก สมมุติรอบแรกได้มาสิบคน
รอบสองได้มาเพิ่มสิบคน สิบคน ที่เพิ่มมาจา กรอบสองเพิ่มมาจากไหนนายสรรเพชญบุญญามณี
มันไม่ได้อยู่เพิ่มเพิ่มขึ้นมาต้องไปเพิ่มมาจากคนที่ลงมติไม่รับในรอบแรก
ถูกไหมครับ อ้าว ต้องตอบคำถามสังคมอีก อืมถูกเพื่อนบ้านถามอีก เออ